หนึ่งก่อนจะไปดูซิกแพคนะคะ

โอ้โหมันเหมือนมากกับภาพประวัติศาสตร์ที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์นั่นเอง ใช่นะคะก็เป็นภาพนะคะที่พระ
เจ้าแผ่นดินของเราพระเจ้าแผ่นดินสยามในตอนนั้นก็คือ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยค่ะทรงอันนี้เป็นภาพจากละครนะคะก็ทรงรับพระราชฐานพระราชสารขออภัย ค่ะนะคะจากท่านทูตจากฝรั่งเศสนะคะท่าน ลุยที่สิบสี่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ

เป็นภาพที่ได้มีการวาดขึ้นนะคะ
เป็นภาพเรื่องราวตอนเข้าเฝ้าอย่างที่บอกไป

อันเชิญพระราชสารของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่
แต่ว่าในเรื่องแล้วก็ในประวัติศาสตร์ที่มีการพูดถึงนะคะ
พระองค์ไม่ยอมชูพานสูงขึ้นระดับไหล่ค่ะ
ดังนั้นสมเด็จพระนารายมหาราชก็เลยต้องโน้ม

แล้วก็คนที่อยู่ด้านล่างก็คือท่านฟอร์คอนนั่นเองนะคะ
ก็พยายามที่จะบอกให้ท่านทูตยกขึ้นหน่อย

ตามธรรมเนียมพระราชประเพณีของเรานั่นเองนะคะ

แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องอาหารเช้านะคะ

หมูสโรงเป็นอีกหนึ่งเมนูในละครนะคะ
ซึ่งหมูสโลงก็คือเอาหมูสับนี่แหละค่ะมาแล้วก็พันด้วย
กับรากผักชีนะคะแล้วก็เครื่องปรุงต่างตามสมัยก่อนที่เขามีนั่นแหละ
นี่แหละค่ะถือว่าเป็นกระแสฟีเวอร์จริงนะคุณผู้ชม
แล้วก็เลยไปดูกันต่อกับนะคะคุณก๊อตจิรายุ

คุณก๊อตเนี่ยต้องบอกว่าหล่อล่ำมากเลยในเรื่องเล่นเป็นพระเจ้าเสือนะคะ
แล้วก็เขาบอกกันว่าตอนนี้ก๊อตจิรายุเนี่ยฮอตมากนะคุณผู้ชม
ตอนนี้เขาเล่นละครสี่วันต่อสัปดาห์เลยนะละครเขาออนแอร์
ก๊อตตอนนี้เป็นก๊อตสี่วันแต่ถ้าก๊อตเล่นละครทั้งหมดเจ็ดวัน
เขาแชร์กันเยอะว่าจะกลายเป็นอะไรรู้ไหมพี่แจ๊

แต่ว่าเรื่องซิกแพคเนี่ยจะแย่งซีนพระเอกกันหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ
คงไปแย่งซีนใครไม่ได้หรอกครับ
มันก็แค่มันคงเป็นตัวละครที่แปลกใหม่

เหมือนเดิมมาแล้วแล้วอยู่โผล่มาอีกตัวละครหนึ่งที่
มีบุคลิกต่างจากคนอื่นอะไรอย่างนี้ครับ
ผมอยากจะเทิร์นพวกเขาให้เปลี่ยนมาสนใจวิธีคิด
หรือวิธีการทำงานหรือวิธีการดูแลตัวเอง
ฉาโบเหลือเกินอยากจะไปสิงร่างอยากโดนกัดหูค่ะ
ผมกับโบเราคบกันเรามีทั้งช่วงที่ลำบาก
แล้วก็ช่วงที่แบบช่วงที่ดีนะครับ
แล้วเวลาที่ผมดีขึ้นมาตัวเขาเองก็ support เรามาตลอดนะครับ
แล้วมันทำให้ผมยิ่งรักเขามากขึ้น

เพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาคบกันมาประมาณสี่ปีแล้วนะคะ
แต่อย่างที่ก๊อตบอกไปว่าช่วงที่ยากลำบากเนี่ย

เพราะว่าเขาไม่ใช่พระเอกเขาเป็นตัวร้องร้องอะ นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นช่วงที่ดังเป็นผู้แตกนะคะ

เพราะเรานี่แหละค่ะจะไปช่วงชิงหัวใจ
ฉันว่าก๊อตจะไม่กัดหูพี่แจ๊คอย่างเดียว

ยอมเลยนะคะผอมมาก